เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เมื่อมีหนุ่มคลั่งยานะคะฆ่าพี่สาวแล้วก็พี่เขย
สังเวยยาเสพติดถึงสองศพด้วยกัน
โดยหนุ่มคลั่งคนนี้นะคะมีการใช้มีดอิโต้ไล่ฟันพี่สาวกับพี่เขยจนสิ้นใจตายค่ะ
ชาวบ้านที่เข้าไปช่วยก็โดนลูกหลงไปด้วย
แต่สุดท้ายกรรมตามสนอง หนุ่มคนนี้พลัดตกจากบ้านตายคาที่เป็นศพที่สาม
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ตำรวจสภ.ฝางรุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ที่นั่นพบศพนายจบุจะอือวัยห้าสิบแปดปีนอนตายสภาพถูกฟันที่ลำคอและขาซ้าย
ใกล้กันพบศพนางนาแฮจะอือวัยห้าสิบปีถูกฟันที่คอเช่นกันพบมีดอิโต้เปื้อนเลือดทูตมรณะตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายจะแสวัยสี่สิบห้าก็พบกลายเป็นศพเช่นกันเบื้องต้นคาดว่าพลัดตกลงมาจากบ้านจนคอหัก
และที่นั่นยังพบคนเจ็บอีกหนึ่งรายคือนายจยอวัยหกสิบเอ็ดเพื่อนบ้านที่เข้าไปห้ามแล้วถูกฟันที่ไหล่หามตัวส่งโรงพยาบาลเป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนวาน
นางสาวนางฟูแสงคือลูกสาวของนายจยอคนเจ็บให้การบอกจะแสผู้ก่อเหตุเป็นน้องชายของนางนาแฮเมื่อวานได้ยินเสียงทั้งสามทะเลาะกัน
คาดว่าปมเหตุมาจากการเสพยา
เพราะนายจะแสติดยาเสพติดมาช้านาน

เพราะว่าใครก็ได้ช่วยด้วย
นี้ไปเนี้ยค่ะ

คนตะโกนนะพี่สาวเหรอหรือว่าพี่เขย

แค่ก้าวขึ้นไปแค่บันไดแค่สองเก้า
เขาก็หลบอยู่ที่ประตูแล้วเขาก็ฟังเลยค่ะ
สอดคล้องกับนายจักรจนูวัยหกสิบปี

นายจะแสติดทั้งผงขาวและยาบ้า
มาขออาศัยอยู่กับพี่สาวและพี่เขย
แต่ก็ยังไม่วายมาก่อคดีฆ่า

ศพของนายจบุและนางนาแฮ

ตามความเชื่อของชาวเขาเผ่ามูเซอร์แดง
ท่ามกลางคราบน้ำตาของลูกสาวผู้ตาย
ที่ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียพ่อแม่
ส่วนศพของผู้ก่อเหตุไม่มีญาติมารับ
จึงมอบให้มูลนิธิดำเนินการ
ในส่วนของศพไร้ญาติต่อไป

เนื่องจากคนร้ายตายตกไปตามกัน
เป็นคดีที่ชาวบ้านกล่าวขาน

คราวเดียวถึงสามศพ
สังเวยชีวิตเส้นพิษภัยยาเสพติดอีกครั้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน